สำหรับคนที่ใช้สิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราชนะ
แล้วก็รวมถึงคนที่ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์
บางคนบอกว่าแหม แอปพลิเคชันเป๋าตังค์ล่มตั้งแต่เช้าเลย

คือมันเป็นวันแรกแล้วก็ครั้งแรกของโครงการนี้ด้วยไง
เป็นคุณคุณไม่อยากรู้ว่าเงินเข้าเปล่า?
อยากรู้สิทั้งสองพันนะ
คือก็เลยเข้าไปใช้พร้อมกันไง
คราวนี้เดือนหน้าก็ไอ้นี่แหละ
ก็พยายามอย่าเพิ่งเข้าทันทีตอนเช้านะฮะ
เมื่อเรารู้ว่าเงินมันเข้าแน่นอน ค่ะ
เดี๋ยวเราดูแต่ว่าโครงการเราชนะนี้นะฮะ
ทำให้สองท่านนี้นะครับได้รับอานิสงฆ์
แต่เป็นอนิสงฆ์จากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
พี่กำลังพูดถึงยายน้อยกับลุงจำเนียน ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมครับ
พอข่าวมันแพร่ดังไปในโลกโซเชียล
ซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็ไม่ได้มาขอรับบริจาคอะไรนะ

แม่อย่า ป้อนข้าว หนู คนเห็นทั่วประเทศแล้วอ่า ที่หลังเออที่
หลังแม่ก็อย่าป้อนข้าวหนูนะ
ทำท่าเขินนะคุณลุงอะนะ

ผมเชื่อเหลือเกินว่าคำพูดนี้แหละ
ตอนนี้ยอดบริจาคทั้งสองท่านนี้
มากกว่าหกล้านบาทแล้วครับคุณผู้ชมครับ
เราชนะไม่ต้องพึ่งโครงการนี้แล้ว
สำหรับทั้งสองท่านนี้นะ
หลังจากเป็นข่าวโด่งดังจากคลิปป้อนข้าวกันนี่แหละครับ
คุณผู้ชมครับที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาท่ามะเขือ
อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
โลกออนไลน์เห็นถึงความน่ารักความอบอุ่นระหว่างแม่ลูก
ตามไปดูชีวิตความเป็นอยู่ว่าสองคนนี้อยู่ที่บ้านเป็นยังไงกัน
จนมีเงินบริจาคเข้าบัญชีผู้ช่วยเหลือจนจนได้ยอดเงินทะลุไป
มากกว่าหกล้านบาทแล้วครับตอนนี้
ช่วงเมื่อเช้าวานนี้นะครับ
นายสะดุดีพุทธังท่านเป็นนายอำเภอคลองขลุงฮะ
ท่านไปเยี่ยมแล้วก็ไปมอบสิ่งของให้กับ
ยายน้อยเอี่ยมสะอาดและลุงจำเนียนเอี่ยมสะอาด
แม่ลูกนะฮะ คือพักอยู่ที่เนี่ยที่บ้านนะครับ
ก็พูดคุยกันถึงยอดเงินบริจาคมากกว่าหกล้านบาท
ที่ประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีลุงจำเนียน
ก็เลยมีการตกลงกันว่าคุณยายคุณลุงยอดเงินเนี่ยมันสูงพอสมควรแล้วนะ
ขอปิดรับบริจาคเพียงเท่านี้นะครับโดยบอกว่าวันจันนี้นะฮะ
จะไปเปิดบัญชีใหม่ชื่อกองทุนเพื่อคุณแม่น้อยนะครับ
จะมีคนมาช่วยดูแลบริหารจัดการบัญชีร่วมกันสี่คนมีใครบ้าง
ก็มีลูกทั้งสองคนยายน้อยมีลูกสองคนนะครับนะฮะ
นอกจากลุงจำเนียนแล้วเนี่ยยังมีป้าเล็กบุญทัศน์ซึ่งเป็นน้องสาวของลุงจำเนียนนะฮะ
สองคนนี้แล้วใช่ไหมอีกสองคนที่จะมาดูแลบัญชีเป็นใครเป็นผู้ใหญ่บ้านกับผู้ ช่วยผู้ใหญ่บ้านครับครับ
จะมีการแบ่งเงินเป็นสามส่วนนะครับเพื่อบริหารจัดการ
ปรับปรุงบ้าน สอง เอาไว้ให้ทั้งสามท่านนะฮะใช้ในชีวิตประจำวันนะฮะ
ทำไมผมถึงบอกว่าสามท่านเพราะเดี๋ยว น้องสาวของลุงจำเนียรจะ กลับมาแล้วกลับมาอยู่ดูแลสองท่านนี้นะฮะ

ผมเชื่อเหลือเกินว่าลุงจำเนียนกับยายน้อยไม่รู้หรอกว่าไอ้เงินหกล้านบาทน่ะมันมากมายมหาศาลแค่ไหนครับ
ดีใจครับ ที่พ่อแม่พี่น้องมาช่วย
ผมก็ดีใจ พ่อเกิดมาก็ไม่เคยมีอย่างนี้ คือเนี่ย
คุณลุงร้องไห้เลยอะเป็นเราเราก็ตื้นตันนะร้องไห้นะ
เกิดมาไม่เคยมีอะไรเลยแล้วก็อยู่ดีก็มีเงินเข้าไปตั้งห้าหก
ถามคุณยายน้อยนะเมื่อวานนี้นักข่าวก็ถามว่ารู้สึกยังไงบ้าง
คุณยายน้อยบอกว่ารู้สึกเฉยแต่ก็ขอบคุณสำหรับน้ำใจคนไทยทุกคนนะ
ที่โอนเงินมาให้เยอะขนาดนี้นะ
สิ่งอื่นใดผมว่าก็เป็นเงินที่เอาไว้รักษาตัวยามแก่เท่านี่แหละนะ

ไปดูพี่เล็กบ้างนะฮะนางเล็กบุญทัศน์อายุหกสิบสองปี
ท่านนี้แหละครับที่ผมบอกว่าเป็นลูกสาวของยายน้อยและเป็นน้องของลุงจำเนียนเนี่ยเตรียมมาอยู่ที่บ้านดูแลแม่กับพี่ชายก็แหม่นะปากคนนะนะบางทีก็ไป
ม่าไปบอกว่าอ๋อแม่มีเงินแล้วก็กลับมาดูแลเหรอ
ป้าเล็กเนี่ยดูแลแม่มาตลอดดูแลด้วยวิธีไหน
ป้าเล็กเนี่ยไปทำงานต่างจังหวัดส่งเงินให้แม่ตลอด
ส่วนพี่ชายก็คือลุงจำเนียนเนี่ย
คือกลับมาอยู่บ้านในช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมานี้นะฮะ
เล็กบอกว่าชาวบ้านระแวกใกล้เคียงน่ะ
เขารู้กันดีว่าอะไรเป็นอะไรครับเอาฟังป้าเล็กหน่อยฮะ
เห็นบอกว่าป้าเล็กจะกลับมาอยู่ที่นี่
เลยถาวรเนี่ยป้าเล็กกลัวจะมีดราม่าอะไรไหมครับ
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวเพราะว่าเราดูแลแม่อยู่แล้ว
ไม่มีใครมาดูแลแกเลย อย่างอย่างอย่างลุงเนียนนี่
แกเพิ่งมาเมื่อ สองสามเดือนนี่ เองแก
แกไปต้องเกือบสามสิบปี

ก็เลยแม่เนี่ยดูแลเองทั้งนั้น
น้องก็ไม่เคยมายุ่งน้องเขาอยู่ชุมพร
ก็คือป้าเล็กก็พร้อมที่จะดูแลแม่แล้วก็ น้องชายเนอะ

เพราะว่าแกแบบไงแกเหมือนกับคนไม่ค่อยไอ้นี่ไง
แกไปเรื่อยเราก็ต้องดูแลแก
มันก็ห้ามความคิดคนลำบากนะพี่เบิร์ดปุ้ยนะ
คนก็จะคิดว่าโอ๊ยตอนไม่มีเงินไปไหน

แต่ความจริงเป็นอย่างไรป้าก็อธิบายไปแล้ว
ใช่บางทีก็อย่าไปสนใจมากนะคำพูดคน

อย่าเอาเงินไปใช้จนหมดละกัน
คนในครอบครัวเนี่ยต้องสามัคคีกันเหมือนที่พี่เบิร์ตบอกเนาะ

ต้นเรื่องคนต้นเรื่องที่ทำให้เกิดเรื่องนี้นี่แหละครับ

โอ้โห นางสาวกมลทิพย์บุญเรือนครับ

เยี่ยมยายน้อยถึงบ้านครับยังไม่วายนะ
ถือหอบฮิ้วอาหารมาฝากยายน้อยด้วย
ก็ไปเจอยายน้อยอยู่กับป้าเล็กลูกสาวนะครับ

เพราะว่าลุงจำเนียนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดนัดวังตะเคียน
ที่อยู่ห่างไปโอ้โหสิบกิโลเมตรเลยล่ะครับ
นี่ได้อะไรมามั่งไม่รู้ฮะลุงจำเนียนฮะ
คือจะซื้อกับข้าวมาให้แม่กินว่างั้นเถอะ

โดยพี่ฝนกมลทิพย์เนี่ยนะ
บอกว่ามาเยี่ยมแล้วก็มาดูแลความเป็นอยู่นะฮะ
ว่าคุณยายเป็นยังไงพอมาเห็นกับตาก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น

เพราะว่ายายน้อยเนี่ยตอนนี้มีคนดูแลแล้วนะครับ
ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือยายน้อยและลุงจำเนียน
ซึ่งการช่วยโพสต์เรื่องราวของยายน้อยนะฮะ และลุงจำเนียนเนี่ยนะครับ
ครั้งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับนอกจากกรรมมันติดจรวดแล้วนะ
ผลบุญมันก็ติดจรวดด้วยเพราะอะไรรู้ไหม
กิจการขายทุเรียนของเธอเนี่ยของพี่ฝนเนี่ยนะ
คือเธอรับทุเรียนจากชุมพรกับจันทบุรีมาขาย
ได้รับความสนใจไปด้วยไงเออพอโพสต์เรื่องราวนี้
ปั๊บคนมาอ่านก็ดูว่าต้นเรื่องเป็นใครก็เข้ามาขอบคุณบ้าง
แล้วก็หลายคนนะมาซื้อทุเรียนแล้วก็มาถ่ายรูปกับเธอแบบนี้นะฮะ
เป็นจำนวนมากเลยเธอขายทั้งหน้าร้านแบบนี้
แล้วก็บริการส่งให้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าอย่างที่ผมบอกอะ
ผลบุญมันก็ติดจรวดเหมือนกรรมเดี๋ยวนี้ที่มันติดจรวดเหมือนกัน
นะฮะก็ เฟซบุ๊กแกเป็นภาษาอังกฤษนะพี่ฝนนะฮะ

ที่เป็นคนถ่ายภาพถ่ายคลิปต้นเรื่อง
ทำให้ทั้งสองท่านนั้นเขาได้แบบเงินบริจาคกันไป
นี่แหละคนไทยชนะครับชนะใจกันมากเลย

สิ่งอื่นใดเนี่ยคืออยากอุดหนุนทุเรียนพี่ฝน
อันนี้ส่วนตัว อันนี้ส่วนตัวชอบทานทุเรียนนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้ต้องยอมรับนะว่าปัญหาอย่างหนึ่ง
แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ด้วยสำหรับคนที่จะไปลงทะเบียน

การยืนยันตัวตนด้วยใบหน้า

ก้มต่ำทำทุกอย่างแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนะคะ
ทีนี้บางคนก็แก้ปัญหาอย่างที่ก๊อฟบอก

ใช่ไหมคะ บางคนก็ไปเอาแป้งขาวมาทาหน้าแต่ที่โนนแดงนครราชศรีมา
ท่านนี้ลงทุนไปซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ เนี่ย จริงๆก๊อฟ โอ้โห เพื่อให้มันชา
เพื่อให้ชัดบางคนบอกว่าเอ๊ะเป็นที่โทรศัพท์มือถือหรือเปล่า
บางทีรุ่นเก่าให้กล้องไม่ชัดหรือเปล่า ใช่
เพราะอะไรรู้ไหมถึงขั้นว่าต้องลงทุนซื้อโทรศัพท์มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนใหม่
เพราะบางคนบอกว่าฉันอยู่อำเภอนี้แต่ต้องไปทำบัตรประจำตัวประชาชนใหม่
เพื่อให้หน้าของฉันมันตรงกับบัตรประจำตัวประชาชนหน้าปัจจุบัน
มันไกลบางคนต้องเดินทางสามสิบสี่สิบกิโลก็บอกว่าลงทุนหมดปัญหา
ซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟนมา สองพัน บาทนะ สองพัน กว่าบาท
ได้รับสิทธิ์เจ็ดพันบาทก็คุ้ม
พอกับโทรศัพท์ใหม่ไงเนาะคุ้มกว่า นี่สแกนกันยกใหญ่เลยเอา เนี่ย
มากันทั้งหมู่บ้านเลยนะคะมาที่บ้านนี้แหละค่ะ
บ้านของคุณสมหมายผิผวนนอกนะคะ
ที่หมู่บ้านหนองตะโลตำบลโนนแดงอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มาลงทะเบียนรับสิทธิ์ในโครงการเราชนะนะคะ

เพราะแต่ละคนเขาเจอปัญหาขั้นตอนยืนยันตัวตนค่ะ
ถ่ายบัตรประจำตัวประชาชนแล้วสแกนใบหน้า
เพื่อยืนยันตัวตนไม่ผ่านสักที
ก็เลยบางคนบอกว่าแหมครั้นว่าจะไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยที่เมื่อวาน
มีการแนะนำกันใช่ไหมคะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ยืนยันตัวตนผ่านใบหน้าไม่ผ่านเนี่ย
ไม่ต้องเลยนะไม่ต้องไปธนาคารกรุงไทยให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้
แต่มันไม่ผ่านไงบางคนก็บอกว่าไปกรุงไทยเถอะสะดวกดี
แต่บางคนบอกว่าไม่สะดวกไงเพราะอยู่ต่างอำเภอ
บางคนต้องเดินทางระยะทางเนี่ยสามสิบกิโลเมตรนะคะ
ก็เลยตัดสินใจลงทุนซื้อสมาร์ทโฟนใหม่หมดเรื่องหมดราว
คุณสมหมายบอกว่าลงทุนซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่มาราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท
และรับเงินเราชนะจากรัฐบาล เจ็ดพัน บาท
เอาล่ะก็อย่างน้อยยังเหลืออีกเท่าไหร่สี่พันกว่าบาท
ประมาณนั้น ครับ ใช่ไหมคะ อันนี้ที่โนนแดงนครราชศรีมานะคะ
ไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างเชียงใหม่นี่คล้ายเมื่อวานเลยนะคะ
คุณยายอายุเก้าสิบแล้วพี่เบิร์ตก๊อฟนี่ท่านนี้ค่ะมาแล้ว
เป็นท่านสุดท้ายของเมื่อวานนี้นะคะที่ไปลงทะเบียนรับสิทธิโครงการเราชนะค่ะ
คุณยายสุจิตราจุละนุกะค่ะคุณยายเนี่ยยังแข็งแรงนะ
สายตาดีหูยังได้ยินชัดแล้วก็เซ็นชื่อตัวเองในใบสมัครได้คล่องเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่าไอ้ขั้นตอนที่มันนานกว่าปกติเนี่ยก็คือ
ขั้นตอนการยืนยันตัวตนเพราะเจ้าหน้าที่พยายามแล้วพยายามอีก
คุณยายก้มหน้าค่ะก้มหน้าเอียงหน้าค่ะเอียงหน้าเอียงซ้ายเอียงขวา
เงยหน้าค่ะเปลี่ยนทรงผมไหมคะ เปลี่ยนทุกมุมแล้ว
Background ก็เปลี่ยนแล้ว จนคุณยายเขินนะเนี่ยจังหวะเนี้ยค่ะ นี่เนี่ยเปลี่ยน background ยายยิ้มสวยใช่นี่อายุเก้าสิบแล้ว ยิ้มสวยจังเลย
นะก๊อฟ ก็ไม่ได้สักทีค่ะแต่สุดท้ายสแกนสำเร็จไหมสแกนสำเร็จแต่ใช้เวลานานมากค่ะหลังเสร็จสิ้นการลงทะเบียนแล้ว
มากนะคะสุดท้ายพอสแกนผ่านปุ๊บค่ะก็เจ้าหน้าที่เดิน
ส่งคุณยายเดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยนะคะ
ดูอะปัญหาส่วนใหญ่ก็เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะ อีกอีกที่หนึ่งผมพาไปดูภาพนี้หน่อย ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมมันเป็นภาพคนกำลังมารุมมาตุ้มคุณตาคนหนึ่งคือด้วยความที่บัตรประชาชนคุณตาชำรุด
มันก็ไม่สามารถสแกนรูปในบัตรได้พอไปทำบัตรประชาชนใหม่เอ้ามันก็ชัด
มันก็ข่าวเวอร์เกินไปหน่อยพอมันข่าวเวอร์ไอ้เครื่องที่จะมาสแกนหน้ายืนยันตัวตน
มันก็สแกนไม่ได้ เพราะในรูปมันดันขาวเกินจริงไปหน่อย พยายามทำมารุมมาตุ้มกันทุกวิถีทางภาพนี้เนี่ย
เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมการปกครองเขาก็ไปถ่ายแล้วก็เอาไปโพสต์เอาบอกว่า
คุณตาคนนี้นะสแกนยืนยันตัวตนยังไงก็ไม่ผ่านบัตรก็ชำรุดก็เลยพาไปทำบัตรใหม่
พอเกิดปัญหาขึ้นมาทำบัตรใหม่รูปในบัตรใหม่มันหล่อมันสว่างเกินจริงไปหน่อย
นะก็เลยเกิดเป็นภาพเจ้าหน้าที่มาลุมมาตุ้มน่ารักกันแบบนี้นะฮะ
สุดท้ายเอาไฟส่องก็แล้วนะฮะก็ยังไม่ได้ครับ
ชุลมุนกันทั้งหอประชุม ทำยังไงก็ทำไม่ได้ ค่ะ
พื้นหลังให้มันขาวขึ้นเอาแสงธรรมชาติช่วยก็ยังไม่ได้อยู่ดี
สุดท้ายพยายามทุกวิถีทำคือเพิ่มแสงให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
แล้วสุดท้ายเป็นไงฮะก็ได้พอได้ปุ๊บเฮกันลั่นทั้งหอประชุม
ยิ่งกว่าลุ้น เอาใจช่วยคืออยากจะให้ผ่านอยากจะให้สแกนได้
จะได้โครงการนี้ไปไงนะฮะหลังจากภาพนี้ถูกโพสต์ถูกแชร์ไป
คนก็เข้าไปชื่นชมเจ้าหน้าที่กันก็พยายามกันสุดความสามารถนะฮะ
เพื่อให้คุณตาเขาสแกนผ่านสี่ห้าคนลุมมารุมมาตุ้มกันแบบนี้
ก็เป็นภาพบรรยากาศความน่ารักที่มันเกิดขึ้นจากเรื่องของการไปยืนยันตัวตน
กับเรื่องของโครงการเราชนะเนาะนะครับ